มาดูเรื่องของสนชผ่านร่างกฎหมายในการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นกันหน่อย

ใช่ค่ะก็ถือว่าตอนนี้มาถึงขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้ว
เพราะว่าผ่านวาระสองแล้วก็วาระสามจากสนชเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหลือเพียงการประกาศใช้เป็นกฎหมายเท่านั้นเอง
ซึ่งตอนนี้ก็มีการแก้ไขบางคำบางส่วน
แล้วก็มีการแก้ไขอายุของคำจำกัดความว่าวัยรุ่นด้วยค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
ก็ผ่านความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือว่าสนชในวาระสองและสามเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยคณะกรรมธิการวิสามันมีการแก้ไขถ้อยคำให้ชัดเจนขึ้น
โดยเฉพาะในเรื่องที่นักเรียนนักศึกษา
ซึ่งเป็นวัยรุ่นต้องได้รับบริการอนามัยเจริญพันธ
หรือว่าได้รับบริการให้คำปรึกษาที่ได้มาตรฐาน
และระบบการส่งต่อให้ได้รับสวัสดิการสังคมอย่างเหมาะสม
เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่น
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจากตัวเลขสถิติมากถึง หนึ่งแสน คนแล้ว ค่ะ
นอกจากการแก้ไขตรงนี้แล้วยังมีการเพิ่มเติมสัดส่วน
คณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งคันในวัยรุ่น
กฎหมายฉบับนี้ระบุว่าจะต้องมีผู้แทนเด็กแล้วก็เยาวชนรวมอยู่ด้วย
รวมถึงคำนิยามที่ว่าวัยรุ่น
ก่อนหน้านี้ฉบับก่อนๆเนี่ยนะคะวัยรุ่นก็คือบุคคลที่มีอายุ สิบแปด ปี สิบถึงสิบแปด ปี ค่ะ
แต่ว่ามีการแก้ไขคราวนี้นิยามของวัยรุ่นก็คือ
อายุเกิน สิบ ปีบริบูรณ์แต่ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ

ก็ตั้งแต่ สิบสาม คือ สิบสาม ไปจนถึง สิบเก้า ก็คือ สิบเก้า นะคะ
สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้กำหนดเอาไว้ในมาตรา หก ค่ะ
โดยให้สถานศึกษาดำเนินการป้องกันและแก้ปัญหาตั้งคันในวัยรุ่น
จัดให้มีการเรียนการสอนเรื่องเพศวิถีศึกษาให้เหมาะสม
เหมาะกับช่วงวัยของนักเรียนนักศึกษา
พัฒนาผู้สอนให้สามารถสอนเพศศึกษา
แล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องการป้องกันการตั้งคันและแก้ปัญหาท้องในวัยเรียน
จัดระบบเรื่องการดูแลความช่วยเหลือนักเรียนหรือนักศึกษาที่ตั้งคันด้วยรูปแบบที่เหมาะสม
และจัดระบบส่งต่อให้ได้รับการบริการอนามัยเจริญพันธุ์และสวัสดิการอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังใจดีนะคะ ระบุให้สถานบริการต้องดำเนินการป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์อย่างเป็นระบบด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลข่าวสาร ระบบการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ได้มาตรฐานสำหรับวัยรุ่น
และรัฐเองก็ต้องมีสวัสดิการสังคมที่จะส่งเสริมและเฝ้าระวังให้ความช่วยเหลือวัยรุ่นกลุ่มนี้รวมถึงครอบครัวของวัยรุ่นด้วย
มีการจะจัดให้ฝึกอาชีพตามความถนัด
ขณะเดียวกันก็จะมีการจัดหาครอบครัวทดแทนในกรณีที่วัยรุ่นนั้นไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรได้ด้วยตัวเอง
แล้วก็สวัสดิการด้านอื่นเพื่อป้องกันและแก้ปัญหาท้องในวัยเรียนนั่นเอง
เรียกว่าครบวงจรเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่เริ่มให้ความรู้ป้องกันค่ะ
ถ้าเกิดแล้วก็มีให้การช่วยเหลือให้คำแนะนำรวมถึงให้ครอบครัวทดแทน